แรน My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

รายการต่อไปนี้เป็น
รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชิดตะวัน
ออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสาน

มาแล้ว

จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเล่นที่มีที่นี่

ที่นี่ที่ไหนตำบลอะไร
ต้องไปถามเขาคนนี้กับพิธีกรอารมณ์ดี

พี่เสนาลิงครับ

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยจู
มือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย มุ่งหน้า
สู่พื้นที่แห่งความครื้นเครงทางไทยรัฐ
ทีวีกับรายการอบตมหาสนุกครับ แน่นอนนะครับ รายการอบตมหาสนุกนะครับ เป็นรายการเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เรา
จะไปเสิร์ฟความลันลาเฮฮากันถึงหน้าอบตนะครับ เพื่อนำเงิน เขาเรียกเงินทุน เงินสนับสนุนอบตให้มาร่วมสร้าง
ชุมชนให้สามัคคีแข็งแกร่งพัฒนา

ที่เราอยู่นี่นะครับเป็นอบตที่มีความโดดเด่น
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อบตร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
เขาอยากจะมาเมืองแพร่เป็นอย่างมาก

ผมตลกหน้าทะเลนของเรานะครับน้องแจ็คเชิญยิ้ม
เอ๊ะ

ไม่รู้แล้ว เอาอย่างนี้ เพื่อความชัดเจ ไม่รู้

ถึงมีความโดดเด่นไปชมกันเลยครับ โอ้ยแข็งแรงแข็งแกร่งสมกับเป็นนักสู้อย่างที่บอกจริงๆครับ
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่การฟิตซ้อมร่างกายเพื่อไปสู้รบปรบมือกับใครนะครับ
พวกคุณลุงคุณพ่อเนี่ยเขากำลังตีเหล็กอยู่นั่นเองล่ะครับ
กว่าจะได้งานเหล็กงามออกมาสักชิ้นเนี่ยต้องแลกกับพละกำลังไม่น้อยเลยล่ะครับ
มีน่าล่ะถึงได้เรียกว่าเป็นตำบลของเหล่านักสู้
ก็เพราะคนที่นี่เนี่ยสู้อดทนกับความร้อน
สู้กับงานหนักที่แสนจะเหน็ดเหนื่อยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ที่อบตร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่แห่งนี้ครับ
มีสมาชิกทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน
และมีประชากรทั้งหมด สามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก คนเฮ้ย
ซึ่งที่นี่ครับได้รับการขนานนามว่า
เป็นหมู่บ้านตีเหล็กขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ส่วนสินค้าของตำบลร่องฟองแห่งนี้
ก็จะเน้นไปที่เครื่องมือทางการเกษตรทุกชนิดครับ
อยากได้อะไรเนี่ยขอให้บอกที่นี่เนี่ยเขามีหมด
แรงทนใช้ดีต้องเหล็กลองฟอง
อ้าวเห็นสุภาพบุรุษบ้านร่องฟองเขาตีเหล็กกันอย่างแข็งขัน
บรรดาสุภาพสตรีก็ไม่น้อยหน้านะครับ
สาวที่นี่เนี่ยเขาก็มีอาชีพหลักอย่างการเย็บผ้าและผลิตเครื่องแต่งกาย
จำหน่ายกันหลากหลายอย่างที่เห็นด้วยนะครับ
หากคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวสี่แยกร่องฟอง
ก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าจากแม่บ้านพ่อบ้านชาวร่องฟองกันด้วยนะจ๊ะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นที่สุดหนึ่งเดียวในโลกนั่นก็คือ
ประเพณีการละเล่นสโป๊กเมืองแพร่นั่นเองล่ะครับ
ชาวบ้านที่นี่ครับถือว่าการยิงสโป๊กเป็นการเอาเลิกเอาชัย
ซึ่งเขาจะเล่นกันในวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือวันสงการนั่นเองล่ะครับ
และทุกๆปีจะมีการจัดงานแข่งขันกันว่าใครเนี่ยจะยิงไปได้ไกลกว่ากัน
ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากครับแค่ใช้ไม้ไผ่ขนาดใหญ่นำมาเจาะรูบริเวณด้านข้าง
แก๊สและเติมน้ำลงไปให้เกิดแรงดัน
จากนั้นนำขันอลูมิเนียมไปวางไว้ที่ปลายไม้ไผ่และจุดไฟตรงรูขันของไข่ไปได้ไกลกว่า
ถือว่าชนะนั่นเองล่ะครับแม่
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแบบนี้
สมกับคำร่ำลือที่ว่าหนึ่งเดียวในโลกสโป๊กเมืองแป้แต่แต่เนอ
ว่ากันต่อที่เรื่องของอาหารท้องถิ่นครับ
เมนูแนะนำประจำตำบลร่องฟองนั่นก็คือซ่างวม
เป็นอาหารพื้นถิ่นที่จะหากินได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะครับ
เพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่งวมออกฝักให้ชาวบ้านแถวนี้เก็บมารับประทานกัน
ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากครับ
แค่โขกเครื่องจำพวกขากระเทียมพริกป่นให้ละเอียด
จากนั้นฉีกเนื้อปลาต้มใส่ลงไปโคลกรวมกันจนเนื้อเข้ากันดี
เติมน้ำต้มปลาและน้ำต้มมะเขือเทศลงไป

โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีและงวมซอยเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ
กินคู่กับแคปหมูเนี่ยมันช่างล้ำขนาดครับคุณผู้ชม
ลำแต๊ๆเจ้า
เห็นอย่างนี้แล้วครับอยากจะมาแอวกันแล้วสินะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาครบเครื่องเรื่องอาหารการกินประเพณีและวิถีชีวิตดังสโลแกนที่ว่าชายตีเหล็กหญิงเย็บผ้านำหน้าเศรษฐกิจพิชิตความจนชุมชนเข้มแข็งกันจริงๆครับ

งฟัง เอ้ย ยัง ไง โอ้โ ห ก็นั่นนะสิ ออกจาก วี ดี อาร์ มาก็มาเจอไอ้เจ้านี่เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไหนลองสิอะ ผมชิมน้ำมันก่อนแล้วกันนะ อันนี้เขาทำแต่เมื่อวานนะ
ใช้ได้นะ มันคืออะไรเนี่ยพี่ลิงบอกผมได้ไหมฮะ มันไม่รู้ดิถ้ามีคนรู้มันก็จะดี
แต่ถ้าเราหาคนที่รู้แบบมาบอกความจริงกับเราได้นี่ มันจะแจ่มมากเลยนะเนี่ย
มันจะมีไหมคนที่มาบอกความจริงกับเราได้

ใครมา มาซะยิ่งใหญ่สง่างามมาเลย ไอ้หยัง
ถ้าสงสัยก็ถามข้าเจ้าได้เลยนะ
เสียงใครอะเสียงใคร เจ้าอ๋อ

คือผมผมอยากให้คนที่มีความรู้เรื่องนี้มาบอกนิดนึง เออดีดี

เจ้าข้าเจ้านี่เจ้านายกเจ้า
อย่าพูดเป็นเล่นคุณแม่เอานายกมา

เอานายกเอาเมียนายกอะสิ

ไม่เชื่อถามชาวบ้านได้เลยเจ้า

นายกประชิดกาทองทุ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร่องฟองเจ้า
อ่า
นี่แหละครับสุดยอดแม่ศรีเรือนตัวจริงเสียงจริงของตำบลร่องฟอง
โดดเด่นมีความเป็นผู้นำอย่างที่สุด
ต่อไปงานจริงนะ งานจริงอะมกราเนี่ยทุกคนต้องซ่อมให้แน่นเลยนะ
ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้เนี่ยต้องรู้แน่ๆเลยว่าอาหารในถ้วยข้างหน้าเนี่ยคืออะไร

มันคืออะไร เจ้าซางวมเจ้า สร้าง

งวมหมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดในฤดูหนาวของอาทางภาคเหนือเจ้า

แล้วมันก็อันนี้คือออกลูกออกฝักมันเป็นฝักของมันนะนะ
เจ้าบ่มีใบเลยฮะจะมีแต่ฟักอย่างเดียวเจ้า อ๋อ

ฝั่งนี้ครับพี่ลิงครับ ที่เขาเรียกว่าอ่าเป็นอ่าอ่าอุตสาหกรรมของผู้ชายในหมู่บ้านนี้ดีกว่าท่านครับ เจ้า

คือคือเราดูออกได้ไงอันไหนตีมืออันไหนทำเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติว่าตีมือเนี่ยนะฮะมันจะบ่เต่ากันนะคะ
จะบายใจเหมือนรอรอมันจะเต่ากัน อันนี้คือทำกับมือโดยตรงเลยค่ะ
วิธีการทำพระของที่นี่พระดีต้องมีสันด้ามที่หนาและปลายด้ามบางคม
เพื่อให้ใช้งานได้คงทนและดีเยี่ยมนั่นเองล่ะครับ

อันนี้เหรอคะ อันนี้ก็ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะราคา
คือถ้าตีมืออย่างนี้นะ ผมไปที่ญี่ปุ่นนะ เล่มหนึ่งเป็นพันบาทเลย
เพราะว่าเขาถือว่านี่คือคุณค่าไง
ใช้ความประนีตในการทำอย่างที่บอกครับผมนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกเป็นหัตถกรรมด้วยนะฮะทำด้วยมือ ด้วยนะ ครับผมนะฮะแต่ละอย่างผ่านไปจากอ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า ผู้ชายผู้ชาย ของผู้ชายมาดูของ
หญิงครับ นี่เย็บป้ากันหนา เย็บผ้าเย็บกระเป๋าเย็บเป็นอย่างนี้เสื้อหม้อห้อง ผู้หญิงดีกว่าอ่า ครับผม
ไปรับผ้ามาแล้วก็มาเย็บเจ้าเอามา
ชาวบ้านในตะบนห้องฟอง ผู้หญิงทุกหลังคาเรือนจะมีจักรคนละหนึ่งหลัง

ยากกับเขาดูแลสามีไปเตยทำกับเขาดูแลลูกไปเตย

นอกจากที่จะเอามาโชว์กันพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับผม

ฟ้อนแม่ศรีเรือนและผู้ชายก็ฟ้อนดาบค่ะ

แล้วเนี่ย อะ และพิเศษกว่านั้นคุณแจ็ค พิเศษกว่านั้น

นำทีมโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเน่
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะ ไปเป็นลมเป็นแล้งเอานะท่าน ค่ะ
กลัวเป็นลมค่ะดีใจที่ทีมไทยรัฐทีวี แล้วก็อบตมหาสนุกมาเยือนเรา
เราสนองตอบค่ะ อยากชมแล้ว งั้นเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ตขอโชว์
ไปเลยครับ

ฟ้อนแม่สีเรือนกับฟ้อนดาบ
การบอกกล่าวเล่าขานถึงวิถีชีวิตที่สั่งสมและสืบสานกันมากว่าร้อยปีครับ
ว่าสตรีแห่งบ้านร่องฟองนี้เนี่ย
มีความสามารถในงานเย็บปักถักร้อย
ส่วนพ่อชายก็ประกอบอาชีพตีเหล็ก
นี่แหละครับคือที่มาที่ไปของการแสดงชุดนี้
และที่สำคัญท่านนายกแอบกระซิบมาว่า

เป็นโชว์เปิดงานสำคัญสำคัญ
หรือต้อนรับคนพิเศษเท่านั้นนะคุณ

เท่าที่รู้มาครับท่านนายกครับ

ให้น้องแจ็คฟังประดับความรู้สักนิดนึง ซะหน่อย
เป็นของของบรรพบุรุษนะคะ
ผู้จายนี่ก็จะตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ยก็ฮู้
เป็นการฟ้อนดาบ แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมครับ

รำได้หมดตั้งแต่บรรพบุรุษมา
แล้วคราวนี้ปุ๊บว่ารุ่นรุ่นผู้สูงอายุมาแล้ว

เขาก็สอนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป

เหมือนที่ตำบลห้องฟองเพราะห้องฟองเนี่ย ทั่วจังหวัดแปร่เรือทั่วโลกเลยว่าตำบลห้องฟองเนี่ยจะ เพราะอะไร
ฟ้อนดาบผู้ชายมายิงนี่ก็จะฟ้อนแม่สี
เราชมการแสดงกันไปเรียบร้อย
ช่วงหน้าเรามีเรื่องดีๆ อร่อยอร่อยของที่นี่ในอบตขอปรุง อบต.